ทีนี้พาไปที่จังหวัดชนบุรีจะบอกว่าเหตุการณ์นี้พอเหมาะพอเจาะมากเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดชนบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่างตวงวัดของภาคตะวันออก
เขาลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาไปมอบ รางวัลตลาดสดติดดาวให้กับตลาดแห่งนี้นะคะ
แต่ปรากฏว่าจู่ชาวบ้านวิ่งเข้ามาหาเจ้าหน้าที่เลยค่ะบอกว่าคุณพาณิชย์จังหวัดค่ะคุณมาดูนี่หน่อยรถเก๋งคันนี้
เปิดท้ายขายขนมโอ้โหขีดละสี่สิบบาทกิโลละสี่ร้อย แล้วไม่ได้แยกประเภทด้วยนะว่าขนมหวานชนิดไหนขีดละสี่สิบบาทกิโลละสี่ร้อยคือเหมารวมกันไปเลย โอ้
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตักเตือนนะคะว่าคุณช่วยแยกประเภทหน่อยติดป้ายให้ชัดว่าอ่าอย่างเช่นขนมเม็ดขนุนเนี่ย ขีดละสี่สิบใช่ไหมกิโลละสี่ร้อยอะฝอยทองอาจจะยี่สิบใช่ไหมขีดละยี่สิบ
เมื่อสักครู่ดิฉันเห็นฟักทอง
ถ้าซื้อทั้งลูกล่ะมันก็กิโลหนึ่งแล้วนั้นสี่ร้อยเลยเหรอ
เออก็ใช่ไงนี่คือการตั้งคำถาม
ชาวบ้านบอกว่าเอาเปรียบกันเกินไปหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตักเตือนแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนี้เองค่ะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วทางแม่ค้าก็ยืนยันว่า
ขายขนมหวานราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาทจริง
โดยนะคะ ได้มีการเขียนป้ายติดไว้ว่าขีดละสี่สิบบาท
แต่ก็ไม่ได้บอกไงว่าขนมประเภทไหนชนิดไหนขีดละสี่สิบบาท
คือลักษณะคือเหมาคุณนึกออกไหม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเตือนไว้กำชับบอกว่าให้ติดป้ายแยกราคาให้ชัดเจน
แล้วย้ำเลยนะคะบอกว่าหากมาตรวจอีกครั้ง
แล้วยังฝ่าฝืนทำการแบบนี้อีกนะคะ
ก็จะเอาผิดในข้อหาคือไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะนำเสนอข่าววันนี้
ชาวเน็ตเขามีการแชร์คลิปเหล่านี้แล้วนะคะ
ว่าแม่ค้าคนนี้ ขายขนมหวานเกินราคาราคาโอเวอร์เกินจริงมาก
ชาวเน็ตเขาตั้งฉายาแม่ค้าขนมหวานในตำนาน

ส่วนนี้ค่ะบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจตลาด
แล้วก็มีการมอบเรื่องของรางวัลประกาศนียบัตรตลาดสดติดดาว
ให้กับตัวแทนตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะคะ
เนื่องจากว่าตลาดแห่งนี้เนี่ย มีการพัฒนาจนกระทั่งได้มาตรฐาน
ราคาก็เป็นธรรมเอ๊ะเป็นธรรมจริงหรือเปล่า

แต่เอาล่ะก็ ตลาดแห่งนี้มีการขายราคาที่ค่อนข้างโอเคแหละนะคะ

เป็นตลาดที่ดีนะใครที่ไปเที่ยวแถวบางแสนนะซื้อแบบเหมาไปเลย